เอาละฮะเข้าสู่หมวดของหวยแล้ว

พูดถึงหวยลอตเตอรี่ก็ต้องให้คุณผู้ชม

ก็ไปดูรอยประหลาดที่อยู่บนหลังคารถเก๋ง
เป็นรถใช่ไหมเราจะได้จับตาดูว่าเราจะดูอะไร
ดูรอยประหลาดไงคุณบอกมีรอยประหลาด
แน่ใจนะว่าดูแค่รอยประหลาดนะ
อย่าให้เห็นว่าไปดูทะเบียนรถนะฮะ

เห็นไหมยึกยืออยู่บนหลังคารถแบบนี้
ลักษณะคล้ายรอยเลื้อยของงูขนาดลำตัวใหญ่
เลื้อยวนไปวนมาปรากฏอยู่บนหลังคารถเก๋

หมายเลขทะเบียน สามกไก่สบศ สามห้าห้าสี่ กรุงเทพมนครนะครับ
ของคุณโรธบุญมากอายุหกสิบเอ็ดปี
ซึ่งจอดอยู่ภายในบ้านพักพื้นที่บ้านยางตำบลยาง
อำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์นะครับ
โดยรอยประหลาดนี้จะเห็นได้จากฝากระโปรงรถด้านคนขับ
แล้วลงข้างซ้ายของผู้โดยสารอีกข้างหนึ่ง
ก็คือเลื้อยขึ้นไปบนรถแล้วก็ลงมาด้านซ้าย
เหมือนเป็นพาดมานะเลื้อยพาดมานะครับ
ชาวบ้านมามุงดูเลยนะฮะเชื่อว่าเป็นรอยพญานาค
แล้วก็นำเลยเครื่องเส้นไหว้มาไหว้ขอโชคขอลาบตามความเชื่อครับ
ด้านของคุณลุงโรธเจ้าของรถนะเล่าให้ฟังบอกว่ามีบ้านสองหลัง
ที่จะสลับไปนอนโดยในคืนวันที่สิบกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
ขับรถไปนอนที่บ้านอีกหลังหนึ่งในพื้นที่บ้านโนนแดง
เมื่อไปถึงก็จอดรถไว้บริเวณหน้าบ้านตามปกติแล้วฮะ
ต่อมาในช่วงเวลาเกือบสี่ทุ่มหลานชายสังเกตเห็นว่าหลังคารถเนี่ย
มีรอยแปลกแบบนี้คล้ายกับรอยสัตว์เลื้อยคลาน
ก็เลยเรียกให้มาดูนะครับจากนั้นก็เรียกเพื่อนมาดู
ยังไม่รู้ว่าเป็นรอยอะไรก็นั่งวิเคราะห์กันอยู่
รอยอะไรเนี่ยรอยอะไรเอ๊ะยังไง
กระทั่งเช้าวันใหม่ขับรถกลับมาที่บ้านยาง
ก็ขับมาทั้งนั้นเลยนะไม่ล้างนะ
มาเรียกให้เพื่อนบ้านที่บ้านอีกที่หนึ่งเนี่ย

ชาวบ้านก็เลยมาชี้เลยไม่ได้ชี้รอยนะ

พาเอาดอกไม้ทูบเทียน
ทำเป็นขันห้าแล้วก็ขันแปด
กราบไหว้ขอโชคลาภตามความเชื่อแหละครับ